มาดูเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติในการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย

คนที่ถือบัตรเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสิบสี่ล้านห้าแสนคนทั่วประเทศ
ก็มีการจ่ายเงินให้ในบัตรนะคะห้าร้อยบาท
บาทนี้จะเอาบัตรไปรูดซื้อของก็ได้
จะเอาบัตรไปกดเงินสดก็ได้
รวมเนี่ยประมาณ สองหมื่น ล้านบาทที่มีการโอนให้นะคะ
เริ่มโอนวันแรกเนี่ยยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
จะให้เพิ่มคนละห้าร้อยสองเดือน
ใช่ค่ะคือห้าร้อยคนห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนสองเดือน

เดือนสิงหาคมเนี่ยกดเงินได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคม
กันยายนเนี่ยกดได้หกเจ็ดแปดกันยายนนะคะ

ปัญหาแรกก็คือคนไม่รู้
คนคิดว่าพอได้เงินแล้วยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
กดได้หมดเลยใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดได้หมดเลย
จริงแล้วไม่ใช่บางคนเนี่ยโอ้โหมากันจากไกลอะนั่งรถจักรยานยนต์กันมา
ซื้อตัวเดินทางกันมามากดเงินกดไม่ได้
เพราะว่าเขามีข้อกำหนดว่าคนที่มีเลขนำหน้าของบัตรประชาชน
เลขไหนกดได้วันไหน อันนี้คือปัญหาแรก
ปัญหาที่สามก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในคลิปภาพนี้ค่ะ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็คือหลายหลายคนเขาอาจจะไม่คุ้น
คนในหมู่บ้านบางทีเขาก็ให้ตัวแทนไปคนนึง
รวมบัตรกันมาเป็นสิบใบแล้วก็ไปกดคนเดียว

ทีนี้คนที่เขาต่อแถวหลังเขาบอกว่าโอ้โหคนนี้ยืนกดอยู่นานมาก
คนข้างหลังจะไม่ได้กดอะ
เดี๋ยวไปดูไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะ
ถ้าเบิ่งเวลานี่

เดียวผู้เดียวอยู่ มันก็ได้กดนี่
ที่คนที่พาไปเขาด้วย เออกดตัวหมดคุณล่ะ เออกดเอารถ
กูอยากปาก
สิบโมงเช้าเมื่อวานค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่า
แม่น้องใบเตยน้องอาเฟย์โพสต์คลิปนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็บอกว่า
ศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเรื่องของ
เรื่องก็คือผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีส้ม ลุกขึ้นยืน ตะโกนโวยวายผู้หญิง
ยี่สิบกว่าคนนะคะคนเสื้อส้มคนนี้ เขารอไม่ไหวเพราะรอนานมากอ่า
ครับก็เลยโวยวายออกไปว่ากดอยู่คนเดียวนั่นแหละ คนอื่นเขารออยู่
ตั้งนานแล้วนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็สวนกลับมาว่า มีคนกดไม่เป็น
เขาฝากให้มากดให้นี่ผู้หญิงเสื้อส้มก็เลยต่อว่ากลับไปอีกว่า
คนอื่นก็มากดหลายใบเหมือนกันแต่เขาจะกดกันแค่ห้าใบ
แล้วไปวนต่อแถวใหม่ นี่จะกดคนเดียวสิบห้าใบเลยเหรอ
คนอื่นเขากดกันทีละใบแบบนี้มันเกินไปแล้วนี่
เพราะว่าต้องใช้กับตู้แบงค์กรุงไทยไง อ่า ใช่ค่ะ
แล้วยังไงรู้ไหมคะเขาก็กดจนตู้เอทีเอ็มเสีย
คือคือไม่ได้ยอมถอยให้นะไม่ถอยสู้เสียก่อนเหรอไม่ถอย
ไม่ไปต่อคิวใหม่กดจนตู้เสียตู้ขัดข้องคนที่ต่อแถวอยู่
กดไม่ได้ค่ะ อดกันไปทุกคนที่ต่อแถวอยู่อีกยี่สิบกว่าคนน่ะ โอ้โห
ต้องไปหาตู้จุดอื่นนะสิเขาก็เลยต้องไปเรียกธนาคารนะคะ
ให้มาซ่อมตู้เอทีเอ็มแล้วก็ต้องนั่งรถกันไปตระเวนหา
ตู้เอทีเอ็มของธนาคารกรุงไทยตู้อื่นนะคะ
คือต่างจังหวัดเขาไม่ได้เหมือนในเมืองนะฮะ ใช่ใช่บางคนไม่เข้าใจว่า
ทำไมมันลำบากเหรอไปกด เอ ที เอ็ม บางทีเขาอยู่กันไกล
โอ้โหตู้ก็มีน้อยนะเมืองมันหาง่ายไงใช่ไหมใช่
ตะเวนหากันจริงค่ะดังนั้นนะคะการโอนเงินเข้าบัตรคนจนนะคะ
หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมและ หก กันยายน
จะมีเงินเข้าสำหรับผู้ที่มีเลขบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วยเลข
สิงหาคมและเจ็ดกันยายน
สำหรับผู้ที่มีเลขบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วย
สิงหาคมและแปดกันยายนเลขบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วยหนึ่ง
บอกเผื่อไว้สำหรับเดือนหน้าค่ะเดือนกันยายนจะได้ไปตรงวันนะคะ
คือบางท่านอาจจะบอกว่าทำไมไม่ไปทยอยกันไปกดต้องไปกดพร้อมกัน
แล้วก็คิวยาวเยอะแยะไปหมดจนเกิดปัญหาตู้ขังก็มีตู้ไม่พอเงินไม่พออะไรก็มีเนี่ย
ก็เพราะว่าชาวบ้านที่เขาอยู่พื้นที่ไกลเนี่ยเขาจะออกจากหมู่บ้านทีเนี่ยต้องมาด้วยกันนะฮะ
ใช่ค่ะ คือจะให้เขาเขาไม่มีรถมีราที่ว่าจะ จะไปเมื่อไหร่ก็ไป ไม่ใช่

ขึ้นรถไปใครมีรถก็ไปด้วยกันนะหารถไปพร้อมกันก็ต้องไปกดแบบนี้นี่แหละ